คงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
แต่ว่าน้ำป่าเหล่านี้แหละครับถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่หลงเหลือจากฝนแล้วก็
กำลังค่อยเคลื่อนที่ลงมาอย่างพื้นราบ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร

เป็นกราฟิกที่แสดงการ
ก่อตัวของบริเวณความกดอากาศสูงสีฟ้า

ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ดันเอาแนวฝนเลื่อนต่ำลงมา
แล้วเมื่อวานครับเลื่อนต่ำลงมาจนถึงภาคกลางทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
และที่สำคัญครับก็ทำให้อากาศนั้นเย็นลงด้วย
ทีนี้จะสังเกตว่ามีการแผลลงมาแบบนี้เป็นระยะนะครับ
สิ่งสำคัญตอนนี้เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก่อนหน้านี้
ก็คือกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ประเทศลาวครับ
ก่อนหน้านี้มีการกระจายตัวเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือ
ฝั่งตะวันออกนะครับแต่ว่าตอนนี้ห่อมฝนนั้นเลื่อนไปอยู่ฝั่งพม่าแล้วนะครับ
ซึ่งห่อมฝนพม่าจะดูดเอาฝนจากลาวข้ามไปพม่า
ดังนั้นฝนตอนนี้จะเป็นฝนที่เคลื่อนจากลาวข้ามไปฝั่งพม่าโดยผ่านไทยนะครับ
ดังนั้นจุดที่ฝนเคลื่อนที่ผ่านส่วนใหญ่ในค่ำคืนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
ตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเที่ยงในวันพรุ่งนี้
สังเกตว่ากลุ่มฝนจะมีการเคลื่อนที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ถ้าส่วนใหญ่นะครับก็ค่อยเคลื่อนตัวเคลื่อนตัวไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจากลาวไปพม่านะครับ
แต่ก็จะไม่กระจายตัวมากนักส่วนใหญ่ก็จะเกาะกลุ่มกัน
แถวบริเวณอีสานตอนบนภาคเหนือปีกตะวันออกนะครับ

ตั้งแต่ช่วงสายของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นก็จะมีการขยายตัวมากขึ้น
แต่ว่าแนวฝนจะเลื่อนต่ำลงมา
ก่อนหน้านี้ไปอยู่แถวบริเวณภาคเหนือตอนบน
ก็จะเลื่อนต่ำลงมาอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

ก็เป็นผลพวงมาจากอากาศเย็นที่แผลลงมา
ดันแนวฝนเหล่านี้ต่ำลงมา
ส่วนนี้คือภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสม
จะสังเกตว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เกิดเหตุดังกล่าวนะครับ

ถ้าหากคำนวณต่อไปก็จะพบว่ามีสีเข้มขึ้นเป็นสีแดง
หมายความว่าเป็นหนึ่งจุดในประเทศไทย
ที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ดังนั้นใครไปตามพื้นที่เหล่านี้
ที่มีสีเขียวเข้มมีสีชมพู
ก็ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติ
ที่จะตามมาหลังจากนี้เป็นต้นไปติดตามประกาศ
เตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ